แต่มีคนถามมาคุณชนะคุณชิสาคุณใบตองรู้ไหม
ว่ารอข่าวอะไรอยู่ในช่วงนี้
วันนี้วันที่สิบหก วันครูค่ะ

จังหวัดนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาฝันว่าแม่ตะเคียนมาบอกว่าอยากไปอยู่ที่วัด

งั้นพาไปบุกกันเลยแล้วกันบ้านเลขที่
อยู่ตำบลเขาพระทองอำเภอชะอวดค่ะ
นางนิตยาพ่วงทองนะคะเมื่อวานนี้
เขานิมนต์พระมหาอารยนันต์อานันโทเจ้าอาวาสวัดเขาพระทอง
สวดทำพิธีขอขมาเพื่อที่จะยกท่อนไม้ตะเคียนทองโบราณ
คุณเห็นไหมท่อนใหญ่มากวางอยู่หน้าบ้านเนี่ย
จะนำไปถวายวัดที่วัดเขาพระทองนี่แหละ
หลังจากที่เขาเล่าให้ฟังบอกว่า
แม่ตะเคียนทองไปเข้าฝันเพื่อนบ้าน

แถมยังมีพ่อค้าทุเรียนขับรถมาซื้อทุเรียน

เห็นนางตะเคียนสาวสวยนั่งอยู่ที่ต้นตะเคียนด้วย
แล้วนี่พี่นิตยาเขาแอบกระซิบมา

ตัวเขาเองก็ถูกรางวัลมาแล้วหลายครั้ง

ฉันไม่อยากคุยให้พี่นิตยาเขาคุยเองดีกว่าค่ะ
ตะเคียนนี้น้องก็มาทำผลไม้มาเจ้าบ้านอยู่
ซึ่งมีคนไม่รู้ใครกันเอามา

ซึ่งน้องเขาก็เห็นเป็นไม้ตะเคียนเขาก็ไม่ทำ
ซึ่งก็ ตอนนี้น้องเขาก็กลับไปแล้ว

มีเก้าควันก็ว่าอยากไปอยู่ที่วัด
ซึ่งก็มาให้โชคให้ลาบมากมาย
ตะเคียนใส่ชุดสีครีม
แล้วก็มีหน้าตาสวยงามมาก

ที่ติดทูบติดทูบตีผ้านี่ก็ทูบเบอร์
ซึ่งนี่ว่าวันนี้ก็ยกไปไหว้ที่วัด

บกมือใช่เห็นแล้วโบกไม้โบกมือ เห็นแล้วโบกไม้โบกมือมาเข้าฝันบอกว่าจะไปอยู่ที่วัดนะ
แล้วก็เรื่องที่ฮือฮามากคืออะไรรู้ไหม อะไรฮะ
ตอนที่เจ้าอาวาสกำลังสวดทำพิธีเนี่ยค่ะ
แล้วกำลังขนย้ายอยู่เกิดพระอาทิตย์ทรงกรดอยู่เหนือพิธีพอดีพอดีเลย
ก็เป็นความเชื่อไงคุณเรื่องของพระอาทิตย์ทรงกรดนะคะ
เสร็จพิธีก็ได้มีการยกไม้ตะเคียนขึ้นรถเครนไป
เครนที่ยกไม้ตะเคียนนะคะคุณผู้ชมตั้งใจฟังนะ
ทะเบียนแปดหนึ่งสี่สองศูนย์ห้าเป็นรถนี่คันนี้
ที่ยกไม้ตะเคียนเพื่อที่จะเอาไปไว้ที่วัดนั่นเองนะคะ
เคลื่อนย้ายไปส่งที่วัดเขาพระทองนะก็มีชาวบ้านที่รู้ข่าว
เขามารอกราบไหว้แม่ตะเคียนกันอย่างเยอะแยะครับข้างคึกคักเลย
เพียงแค่วางตะเคียนลงในจุดที่เตรียมเอาไว้เท่านั้นแหละ
เผลอแป๊บเดียวคุณดู เกิดอะไรขึ้น
ชาวบ้านมาเพียบแป้งมาด้วยรูปคำกันไปมาส่องหาโชคลาภกันทันที
เห็นไหมรวดเร็วทันใจที่วัดเขาพระทองนะคะ
มีเรือตะเคียนทองโบราณชื่อว่าแม่สบายทองมีร่างทรงหญิงบอกว่า
ไม่นานเดี๋ยวจะมีแม่สบายเงินมาอยู่ด้วย
แล้วเนี่ยตอนนี้ก็ได้มีการนำท่อนตะเคียนท่อนนี้มาไว้ที่วัดเขาพระทองด้วยเรียบร้อย
ก็กลายเป็นว่าที่วัดแห่งนี้มีตะเคียนสองแม่แล้วนะแม่สบายทองและแม่สบายเงิน คู่กันไปนะครับ
เป็นเรื่องของความเชื่อนะพาไปที่จังหวัดชนบุรีบ้างคุณชิสา
ไปที่วัดโคกเพลาะอำเภอพนัฐนิคมนะคะที่นี่เนี่ยชาวบ้านก็หลั่งไหลกันไปเยอะเลยค่ะ
ไปจุดทูบจุดเทียนกราบไหว้ขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนเงินเหมือนกัน
ซึ่งอยู่ในสาราใต้ต้นไสชาวบ้านร่ำลือว่าให้โชคให้ลาบถูกรางวัลมาแล้วหลายครั้งนะคะ
หลายคนก็เลยก้มเงยเงยลูบคำคำส่องไปตามท่อนไม้ทั้งสองท่อนด้วย ครับ
เราไปสืบเสาะดูมีหนึ่งในกลุ่มชาวบ้านนะคะที่เขามาโรยแป้งขอโชคลาภเนี่ยก็คือนางเอียน
นางเอียงเป็นคนพิการหูหนวกเป็นใบ้แต่ก็มาขอร่วมขอโชคขอลาบด้วยเพราะเชื่อว่ามีสัมผัสพิเศษที่ติดต่อกับเจ้าแม่ได้
เนี่ยนางเอียงก็ถูต้นตะเคียนสักพักนึงแป๊บเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมบอกชัดเจนเลยค่ะ
เห็นได้ชัดเจนเลยอะ โอ้ชัดเจนเลยค่ะว่าดิฉันไม่เห็นค่ะ
เอาแต่ป้าเขาบอกเขาเห็นนะ เอาก็ว่ากันไปเป็นความเชื่อ อ้าวเหรอ ไปดูไปดูว่านางเอียงเห็นอะไรชัดเจนคะ ขอดูหน่อยค่ะ
พี่เขาพูดไม่ได้ก็สื่อสารกับเพื่อนแบบนั้น อ๋อยกนิ้วยกไม้ยกมือคุยกัน
ครับ เอาละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจมันคือความเชื่อ
คือความเชื่อนะยังไงซะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ไปที่หนึ่งดีกว่าไหม ไปที่จังหวัดนครปฐมนะ ค่ะ
จ้าไปเลยที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
มาขอโชคขอลาบกันเยอะเลย โดยเฉพาะที่มาแรงมากๆก็คือกุมารทองน้องก้าวหรือกุมารทองเลิฟเลิฟ ที่ยกนิ้วสัญลักษณ์เป็น I love you นั่นแหละ อืม อ๋อ ครับ
กุมารทองที่สร้างจากทองเหลืองสูงหนึ่งเมตรตามตำรับหลวงปู่แย้มศิษย์เอกหลวงพ่อเต๋วัดสามงาม
หน้าตาเนี่ยค่ะของกุมารทองเลิฟเนี่ยนะคะเขาก็จะมือขวากำหมัด
ส่วนหน้าตาก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสแบบที่เห็น
นี่คุณผู้ชมเคล็ดลับในการขอโชคลาภจากกุมารทองน้องก้าวนี่นะ
ต้องเข้าแถวกราบกันทีละคนเป็นระเบียบด้วยนะ
แล้วไปกระซิบที่หูน้อง
ขอโชคนี่ขอพรขออะไรก็ได้ขอพรเรื่องอื่นก็ได้ไม่ต้องขอโชคหรอก
ขอเรื่องอื่นก็ได้ตามสะดวกของแต่ละคนเลยแหละ
บางคนเขาบอกว่ามาขอให้ลูกสอบเข้าโรงเรียนดังได้
ขอให้รอดอะไรต่างแค้วขาดปลอดภัยอะไรก็ว่ากันไปครับ
แต่ที่มากที่สุด ก็เห็นจะเป็นเรื่องของ ขอโชคขอลาภนี่แหละ อะไรของ
เออก็จริงหลายคนเขาบอกว่าก็ไม่ผิดหวังนะ
มาขอแล้วก็สมหวังกันไปเยอะแยะมากมายนะ
นี่แหละที่วัดแห่งนี้ก็คนมาเยอะกันตลอดวัดสว่างอารมณ์
ก็ต้องบอกว่ามันต้องมีคนสมหวังแล้วบางคนก็มีผิดหวังบ้าง
มันก็ต้องมีเหมือนกัน ปะปนกันไป เป็นธรรมดา ค่ะ
ยังมีอีกที่หนึ่งก็ต้องมีทั้งคนผิดหวังและสมหวังคือที่อุดรธานีนะคะ
ชาวบ้านหลายคนเข้าไปที่อุทยานอ้อมฤดีตำบลอ้อมกออำเภอบ้านดุงค่ะ
ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วก็เป็นแหล่งแห่งความเชื่อแห่งใหม่
ที่มีลักษณะเป็นเกาะคล้ายกับเกาะคำชโนธเลยนะคะ
พื้นที่เก้าสิบห้าไร่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์
ส่วนใหญ่ก็เป็นต้นตาวบางต้นอายุเป็นร้อยปี
แล้วยังมีเจดีเก่าอายุนับร้อยปีด้วยค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยมักจะมาขอพรจากที่แห่งนี้
นั่นก็คือที่ศาลพ่อดำขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลขอโชคขอลาบด้วย
เสร็จแล้วไปไหนต่อเดินไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กลางเกาะค่ะ
แต่คุณผู้ชมระหว่างทางเนี่ยมันมักมีอะไรให้เราสนอกสนใจ
เช่นจอมปลวกขนาดใหญ่ ชาวบ้านบอกว่ามีคนถูกโชคถูกลาบมาแล้วหลายงวด
ครั้งนี้คนที่ส่องจอมปลวกมาแล้วเอามากระซิบบอกเราเนี่ยก็บอกบอกด้วยนะคะว่า
เขาก็มีความเชื่อว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นน่าจะโชคดี
โชคดียังไง เบิ้ล แบบเบิ้ลเบิ้ล โชคดีแบบ double เลย โอ้ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะคะ ไปเลย
แม่ไหนก็ไหนและอยู่อุดรธานีเนาะ
นั่งเรือกันต่อไปที่เกาะนาคีกลางฝ่ายท่ามะนาวไปกราบไหว้เจ้าแม่นาคีกันหน่อย
หลานสาวที่รักมากของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมานั่นเอง
นักท่องเที่ยวค่ะกำลังไปกราบไหว้ขอพรกันแล้วก็ไปขอพรธรรมดาไม่ได้นะ
ต้องไปส่องด้วยไงที่เนี่ยไปส่องตัวเลขตรงไหนรู้ไหม ตรงไหนฮะ
ทูบค่ะทูบกำยานที่มีพระสงฆ์จุดถวายไว้
แม่คุณเห็นไหมกราบอะไรก้มนานจังเลยนะคะ
ค่อยก้มส่องเข้าไปนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นทูบกำยานดอกเดียวนะ
แต่นี่นักข่าวเราไปสัมภาษณ์มาแต่ละคนเนี่ยเขาเห็นไม่เหมือนกัน
คุณผู้ชมจะเห็นเหมือนหรือต่างยังไง เออ
ก็แล้วแต่ดิฉันก็เห็นเหมือนคุณผู้ชมนั่นแหละค่ะ
บางคนก็ถ่ายลงถ่ายรูปด้วยมุมต่างก็ว่ากัน
เดี๋ยวจะไปขยายดูที่บ้านอีกที
เป็นเรื่องของความเชื่อนะผมย้ำตรงนี้ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แล้วก็หลายคนรออยู่แล้วนะครับกับดูดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ
วันนี้ก็เป็นวันแรมเจ็ดค่ำเดือนสองนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลนะฮะ
เหมาะแก่การออกรถและขึ้นบ้านใหม่ครับ
ลับดวงดีสำหรับคนเกิดปีขานนะ
ชีวิตเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าจากความกล้าได้กล้าเสียครับ
ควรทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์นะฮะเพื่อเสริมดวง
ส่วนการเลือกสีมงคลเพื่อเสริมเสน่ห์การค้าและโชคลาภเนี่ย
ก็ได้แก่สีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงและสีเหลือง
ที่เป็นกรกินีสำหรับวันนี้ไม่ควรสวมใส่เลย
ได้แก่สีดำและสีม่วงนะครับส่วนใครที่ต้องการเช็คดวงรายวันแบบครบทั้งเจ็ดวัน
เปิดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยครับหน้าสิบเช็คกันได้เลย
และแน่นอนที่หลายคนรอคอยนะคะถามมาโอ้รอดูตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว
ใครที่รอเลขหลักมหาทักษะพยากรติดตามกันได้ที่หน้าจอตอนนี้เลยค่ะ
ถ่ายภาพเก็บไว้ก็ได้นะ ถ่ายเก็บไว้กันได้เลยนะคะหรือว่าเข้าไปดู ถ่ายภาพไปเลยนะ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าสิบไปเช็คกันอีกทีพร้อมกับดวงชะตาของแต่ละวันด้วย
ใช่แล้วค่ะ เรื่องโชคชะตามันก็ว่ากันไปแล้วอย่างว่านะใครที่จะไปซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ผมย้ำตรงนี้ว่าคุณควรจะซื้อแต่พอดีนะอย่าไปหลงงมงายมากจนเกินไปบางคนทุ่มจนหมดตัวหมดหน้าตัก
จริงบางทีซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนก็มีแต่เวลาถูกมาเอาหลักพันแบบเนี้ยมันก็จะไม่คุ้มกันเท่าไหร่แล้วก็ต้องเตือนแบบนี้เพราะว่า